คุณผู้ชมคะเห็นเรื่องนี้ในโลกออนไลน์แล้วโอ้โหมันน่าเศร้าจริง
คุณภาคภูมิมีคุณตาคุณยายคู่หนึ่งนะคะ
เขาก็อยู่กันตามลำพังตายายที่ห้องเช่าในกรุงเทพนี่แหละ
แถวเจริญกรุง คุณตาก่อนหน้านี้ประสบอุบัติเหตุ
กลายเป็นผู้ป่วยติดเตียงขยับตัวไม่ได้
ขยับได้แค่คอคุณยายเนี่ยก็เป็นคนคอยดูแลคุณตา
แต่ปรากฏว่าอยู่ดีนะคะคุณยายเสียชีวิตอยู่บนเตียงนอน
โดยที่คุณตาไม่รู้เพราะคุณตาเองก็ขยับตัวไม่ได้
เนี่ยฮะคุณตาเนี่ยอายุเจ็ดสิบคุณยายห้าสิบเก้าใช่ค่ะ
ตรงตรงสีชมพูชมพูฝั่งขวามืออันนี้คือคุณยายที่นอนอยู่บนเตียงใช่ไหม ใช่ค่ะ
คุณตานอนอยู่ข้างล่างค่ะแล้วคือเจ้าของห้องพักเนี่ยเขาบอกว่า
ได้กลิ่นแปลกออกมาจากห้องนี้ก็เลยไปเรียกเจ้าหน้าที่เรียกกู้ภัยให้มาช่วยให้มาเปิดเข้าไปดูหน่อย
พอเข้าไปถึงก็เห็นว่าคุณยายนอนเสียชีวิตแล้วแต่คุณตาไม่รู้นะ
แล้วคุณยายเสียชีวิตมาห้าวันแล้วนะตอนกู้ภัยไปถึงคุณตาถามกู้ภัยว่ามาทำไม
ไม่ได้มีใครตายสักหน่อย เพราะคุณตาเนี่ยลุกขึ้นหันตัวไม่ได้
เลยไม่เห็น ใช่ ขยับได้แค่คอนิดหน่อย ก็ไม่รู้ว่าภรรยาที่นอนอยู่บนเตียงน่ะ
คือเสียชีวิตแล้ว แต่พอคุณตารู้เท่านั้นแหละพอกู้ภัยบอกเนี่ยนะ
คุณตาร้องไห้ไม่หยุดค่ะ หอพักแห่งนี้อยู่ในซอยเจริญกรุงร้อยเจ็ดแยกห้า
เขตบางคอแหลมกรุงเทพนะคะคุณยายอายุห้าสิบเก้าเสียชีวิต
ส่วนคุณตาอายุเจ็ดสิบก็ป่วยเดินไม่ได้นอนเฝ้าอยู่ไม่รู้ว่าภรรยาเสียชีวิตไปแล้ว
แต่มีน้องหมาค่ะมีสุนัขสีขาวเห่าตลอดนะ
คือไม่ให้ใครเข้าใกล้ร่างของคุณยายนี่สุนัขตัวนี้เห็นไหมคะ
มันเห่าเห็นไหมตอนที่กู้ภัยไปมันจ้องมันคอยเห่ากลัวคนจะเข้าไปใกล้
อืมเข้าไปใกล้เจ้าของ วันนี้ทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปนี่
โอ้มันก็ห่วงเจ้าของห่วงห้องมันนะเนาะ
คนแปลกหน้าไงไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นไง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
ก็เลยไปตามเจ้าของหอพักให้มาเปิดห้อง
เจ้าของหอพักก็เรียกก่อนนะคะไม่มีเสียงตอบกลับ
พอเข้าไปในห้องก็พบว่าคุณยายเสียชีวิตอยู่บนเตียงนอน
อืดแล้วอะค่ะเสียชีวิตมาหลายวันแล้วอะค่ะ
แต่คุณตานอนอยู่กับพื้นคุณตาขยับตัวไม่ได้
กู้ภัยให้มาที่ห้องพักนี้ค่ะ
สักตอนสี่ห้าโมงได้ข้างห้องตรงข้ามอะ
กลิ่นมันแรงแล้วไงเขาก็เลยไปบอกเจ๊
เจ๊ก็เลยบอกเออพี่จุ๋มออกมาดูกันหน่อย
ก็เลยขึ้นไปเอากุญแจ เพราะเขาเขาไปล็อกแต่ลูก
ขึ้นไปเอากุญแจมาเปิดเปิดเปิดแง้มเข้าไปนิดเดียวเองค่ะ
แจ้งตำรวจ กู้ภัยที่ไปช่วยนะคะบอกว่าตอนที่เข้าไปถึงในห้องอะนะคุณตายัง
ไม่รู้นะคะว่าคุณยายเสียชีวิตนะคะ
พอคุณตาเห็นกู้ภัยคุณตาถามเลยอะมาทำไม
ที่นี่ไม่ได้มีใครตายนะ
แล้วคุณตาบอกว่าเนี่ยตาก็คุยกับภรรยาทุกวัน
เมื่อเช้ายังคุยกันอยู่เลย
ตอนที่กู้ภัยบอกว่าภรรยาเสียชีวิตแล้ว

กู้ภัยบอกว่าได้ยินประโยคนี้แหละค่ะว่า
คุณตาบอกว่ายังคุยกับภรรยาอยู่เลย
คุยกันทุกวันเมื่อเช้าเพิ่งคุยกัน
กู้ภัยเลยบอกว่าตา ยายเสียชีวิตแล้วนะ
พอรู้ความจริงเท่านั้นแหละ
คุณตาไม่พูดอะไรเลยแล้วร้องไห้อย่างเดียว

ต้องนำตัวคุณตาส่งโรงพยาบาลนะคะ

ผมเนี่ยนะก็เจอกับความเป็นความตายแบบนี้มานับครั้งไม่ถ้วนนะ

มันเป็นหนึ่งในเหตุการณ์ที่หดหูใจที่สุดในชีวิตเลยค่ะ

จากที่ทีมทีมเข้าไปชุดแรกครับที่เปิดเข้าไปก็บอกว่า
คุณตาพูดมาก่อนเลยว่า
มาทำไมที่นี่ไม่มีใครตายเขาก็พูดมาอย่างนี้
ที่นี่ไม่มีคนตายก็ยังคุยกันดีอยู่เลยอะไรอย่างนี้ครับ
ตอนนั้นก็คือเหมือนกับว่าเหมือนกับว่าเขาไม่มีแรงด้วย
อิดโรยด้วยไม่ได้กินอาหารอะไรอย่างนี้
ก็แบบพูดไม่ค่อยได้แล้วก็ร้องไห้อะไร
น่าจะเสียใจเพื่อมารู้ทีหลังหรือเปล่าว่าแฟนตัวเองเสียแล้วคุณยายเสียแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
ผมว่าช่วงที่คุณตานอนอยู่ในห้องเนี่ยก็อาจจะไม่รู้วันเวลา
ว่ามันผ่านไปกี่คืนกี่วันแล้ว
ก็จำได้ว่าล่าสุดเราก็ยังคุยกับภรรยายังได้ยินเสียงอยู่
แต่ไม่รู้ว่าเนี่ยผ่านไปนอนไปกี่คืนกี่วันแล้วที่คุณยายเสียชีวิตไปแล้วมีคนมาพบ
ก็เลยยังรู้สึกว่าตัวเองยังเพิ่งคุยกับคุณยายอยู่
โอ้โห เพื่อนบ้านค่ะเพื่อนบ้านบอกว่าโอ้โหมันสลดใจจริงนะ
แล้วก็เห็นหน้าคุณตาคุณยายอยู่บ่อย
คือเขาก็อยู่กับสองตายายมีน้องหมาตัวหนึ่งตัวสีขาวอะ ญาติไม่มีลูกหลานไม่มา
ก็เนี่ยดูแลกันเองคุณยายก็ดูแลคุณตาที่ล้มป่วยขยับตัวไม่ได้
ก็เลยอยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาช่วยคุณตาหน่อยได้ไหม
ตอนนี้เหลือคุณตาคนเดียวแล้วอะคุณยายก็จากไปแล้วนะคะ
เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาค่ะทีมข่าวของเรากับทางเจ้าหน้าที่กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ก็ไปเยี่ยมคุณตา
ทำให้เราได้รู้ข้อมูลรายละเอียดของคุณตามากขึ้นนะคะ
คุณตาอายุเจ็ดสิบชื่อนายพิชัยตังคะศิวกุลค่ะ
รู้ชื่อจริงนามสกุลแล้ว รู้แล้วค่ะ
แล้วช่วงที่เจ้าหน้าที่ไปคุยด้วยเนี่ยนะคะ คุณตายังถามถึงภรรยาอยู่เลยอะ
เมียอยู่ไหนทำไมไม่มาดูแล ทำไมทิ้งให้อยู่คนเดียวทำไมเมียทำแบบนี้ อืม
คือเหมือนกับความจำของคุณตาอาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยอะนะ
อาจจะหายไปชั่วขณะแล้วก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคุณยายเสียชีวิตไปแล้ว
ก็เลยหมายความว่าตอนที่อยู่ในห้องกับคุณยายก็คงไม่รู้อย่างที่คุณภาคภูมิบอกจริง
ไม่รู้ว่ามันกี่วันกี่คืนแล้วอะไรแบบนี้นะคะ
ทีนี้ค่ะคุณตาไม่มีญาตินะคะกระทรวงพมก็ต้องดูแล
ส่งตัวให้ศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุบ้านบางแคร์ ครับ
ดูแลคุณตาต่อไปส่วนสุนัขมีคนติดต่อขอรับเลี้ยงแล้วนะคะ

คุณตาชื่อนายพิชัยตังคะศิวกุลนะครับ
เผื่อมีญาติพี่น้องหรือคนรู้จักนะฮะ
ท่านผู้ชมครับชีวิตจริงมันยิ่งกว่าละครนะ